ใบกะเพรานะคะสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ใบโหระพาเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรั
แล้วก็กระเทียมไทยแกะกลีบอยู่ที่เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ